ก็ออกมาพูดว่าเรื่องเทกอง

ดาราจะไม่รู้เหรอว่าตัวเองเล่นกับใคร

แล้วอย่างวันนี้หนูไปสอบถามคนที่เคยร่วมงานกับพี่ชอต
ผู้จัดการที่รับงานพี่ชอตบอกว่าพี่ชอตบอกหมดอยู่แล้ว
ขนาดเขาไม่ได้เป็นตัวละครแบบไม่ได้เล่นอะ
พี่ชอตยังแจงรายละเอียดหมดเลยว่าใครเล่นเป็นบทไหนบทไหน

คนนี้ที่เคยคอนเฟิร์มไว้ขอเปลี่ยนตัวไปอีกคนนึงนะ

เปลี่ยนอะไรบอกตลอด ใช่ใช่เขาเล่าตลอดค่ะ เขาเป็นคน detail เยอะ
แล้วยังไงต่อสคริปต์แกยังเขียนแกเองเลย

ฉันสงสารแต่พี่สาวฉันมายุลาธนบุตรพี่สาวพี่เหมียวด้วย
คือพี่ตั๊กเนี่ยจะต้องใดหน้าม้าใดหน้าม้าก็ต้องมีช่างส่วนตัว
ม้าห้ามแต่อ้าวไดมามาอ้าวไปไหนแล้วล่ะ
แล้วเรียกฉันมาทำไมแต่เช้าไง พร้อมถ่าย

บางคนก็บอกเอ้าก็นางก็ลงมากินข้าวแล้วอะ

จนถึงนบัตรนาวก็ยังไม่มีใครรู้นางกลับทำไม

เออ ฟังน้องสักนิดนึงคุณแม่ ว่าน้องว่าอย่างไร
ณตรงนี้เนี่ยขวัญเอ่อขวัญรู้สึกว่าขวัญก็อยากจะกราบขอโทษ
ขอโทษทุกคนค่ะขอโทษผู้ใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม
คือเจตนาเราเนี่ยเรา ตั้งใจจะทำงานอยู่แล้ว
ทุกชิ้นโดยสุดความสามารถ
แล้วก็ขอโทษพี่ๆที่ที่กองพี่ๆนักแสดง
ทุกท่านที่ ทุกท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ขวัญเองก็เคารพ
เพราะว่าเราอยู่วงการมาตั้งนานใช่ไหมคะ
แต่ว่าขวัญก็ผิดเองที่ขวัญไม่ได้ไปกราบลาแล้วบอกเหตุผลด้วยตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขวัญก็เลยต้องถอยออกมาก่อน
ส่วนพี่ชอตเนี่ยขวัญก็ต้องขอบพระคุณพี่ชอต
ถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วน ตัว ค่ะ
แต่ก็พอมีเวลามีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าณตรงนี้อะไรที่
เราก็ขอโทษด้วยทั้งพี่ชอตหรือว่าพี่เอส
ขวัญเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่เราตัดใจแบบออกจากกองมาเลยอะ
คือขวัญเองก็ ทำตัวลำบากค่ะแล้วก็
เรื่องแบบนี้มัน มันก็สะเทือนใจทั้งตัวขวัญเองด้วย
คือขวัญเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะอยากทำอะไรผิด
เราก็อยากจะทำสิ่งที่มันถูก
เราไม่อยากที่จะแบบว่าเออหักแบบหรือมีปัญหากับใครโดยเฉพาะพี่ฉอด
ซึ่งเป็นคนที่แบบว่าขวัญ ขวัญเคารพอยู่แล้ว
เพราะว่าพี่ชอตเป็นผู้หญิงที่เก่งถูกไหมคะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง
แล้วก็ เราเป็นคนทำงานเราก็อยากอยู่ท่ามกลางกับคนที่ทำงานเก่งๆ เราก็เป็นคนดีอยู่ เก่ง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เข้าใจผิดเออมันเกิดความเข้าใจผิด หรืออะไร คือ
คือขวัญขออนุญาตไม่ไม่แตะไม่ทัช

อ้าวพี่ชอตทำไมไม่บอกเขาไปล่ะ
ไม่เขายังไม่ได้ตอบไม่ ได้ตอบ ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณแม่น้อง อ๋อ เหรอเหรอ เหรอเหรอคุณแม่

อยากทำงานอ้าวแล้วเททำไมอะ

นางคงจะกินข้าวนั่นแหละแล้วนางคงกินไม่เสร็จแล้วนางก็รีบไปก่อน

หรือบางคนก็เมาส์ว่าทำไมนักข่าวไม่ถาม
เพราะว่าอยากจะเล่นกับพุทธหรือเปล่าแล้วไปเจออ้ำอธิชาติหรือเปล่า
แต่มันเขาบอกไม่ใช่เพราะอ้ำอธิชาติถ่ายบาย
อ้ำอาจจะมาตอนบ่ายน้องกลับไปตั้งแต่เช้าแล้ว

อะแม่มดพร้อมใช่ไหมคะ เอาแล้วไง
ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อม

สองปี ต้องมีไหม มีเปล่า

นี่แววไม่ได้รับเรื่องเดียวนะ

วางไว้สองเรื่องอ๋อสงสัยนางสับสนนางเบอร์กามอสอืม

ฉันสงสารพี่ตั๊กอย่างเดียว ไงว่าน้องก็ออกไปเลยก็ขอโทษที่ไม่ได้ไปขอโทษแบบ
ไม่ได้สวัสดีผู้ใหญ่ก่อนนี่ ไง ไปแจ้งไปบอกลาผู้ใหญ่ หลายๆคนที่ร่วมงานด้วย

นางจะชดใช้ค่าเสียหายเรื่องการยกกองให้กับพี่ชอตทั้งหมดนะ
ทำไมอะตอบแทนพี่ชอตเลยดูสิ

ในเรื่องนี้คือพี่ชอตก็คือผู้จัดถูกไหมคะ

เขาเป็นนัดสถานที่ถ่ายกันที่นึง
แต่ไม่ได้ถ่ายแต่ไม่ได้ถ่ายตอนนะ ไม่ใช่ fitting ด้วยนะ
ก็จะมีนักแสดงมามาที่นั่นกันแต่ยังไม่ได้ฟิตติ้งนะคะ
มาเพื่อจะแบบถ่ายเป็นอันนี้ไว้ก่อนถ่าย teaser สั้นเอาไว้สำหรับโปรโมทหรืออะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชอบภาษาของพี่กูนะคะเสียขวัญไปละ คือเสียขวัญหมายว่า ไม่ได้แบบตกใจนะหรือว่า
แต่คือเสียน้องขวัญไปแล้วแล้วก็สั่นประสาทคือทำให้ประสาทในในกองคือสั่นไปหมดแล้วคือแบบไม่ไหวแล้ว
เกิดอะไรขึ้น แองจี้นี่ปั่นแล้วไม่ได้ปั่นกูกูไม่ได้คิดถึงขนาด
ก็เสียขวัญคือ ใช่ไหมคะ เอกสิทธิ์ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น อะไม่หรอก
หนูก็เคยร่วมงานพี่กูไงเจอแต่ตอนในกองถ่ายเฉย พี่กูเป็นคนนิ่งๆแล้วเป็นคน ไม่ แล้วเป็นคนเมาไม่เป็นด้วย
เขาเป็นคนพูดตรงหมายถึงว่าถ้ามีอะไรเขาก็เล่าเล่าแบบสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงเขาก็เล่าให้ฟังแค่นั้น

เกลไปแล้วพี่กูเกล

พีพีทีวีสองเรื่องเหรอมั้ง เออหนูว่าสงสัยน้องเข้าใจผิด จริงใจ พูดนี้
ตอแหล ไม่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าใครคะ ตกใจหมด ด่าตัวเอง ว่าตัวเอง ก็ฉันถามเขาเขาจริงใจป่ะ ว่าตัวเอง

มันก็ไม่สนุกดีเนาะวงการ เป็นส ไม่เป็นสตูส่วนใหญ่

ไม่ได้อย่างนี้เป็นห้องอย่างนี้แล้วก็เป็นเซตค่ะ

ใช่แต่ว่าเป็นคำสั้นคัดสั้นที่มีบทมาให้แล้ว

จะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เนื้อหามันคืออะไร

จากบทไหมหรือใหม่ก็ได้คิดเองก็ได้ไม่ต้องเป็นเป็น

แต่คำมันอาจจะไม่ได้เป๊ะที่อยู่ในบทอะไร เป็น character ของดารา

จะต้องยกพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่าเปลี่ยนคนคะแม่

ไม่ได้พับโปรเจกต์ก็พี่ชอตก็ยังทำอยู่ เปลี่ยน

ทิพย์ไหมล่ะ เอาอีกแล้วเอาป่ะล่ะเนี่ย หนูเกรงใจพี่ชอตอะ

ใครจะมาเล่นเป็นนางเอกเรื่อง นี้ เรื่องอะไร อยากติดตาม
รับชมจังเลยค่ะเรื่อง อ๋อสายรุ้ง สายรุ้งไง ชื่อเรื่องใช่ไหม

แอนทองแล้วก็มีมีหลายคน
พอฝนตกมักจะเจออะไรสวยงามเสมอก็คือสายรุง
บู้บั้มเออ สายรุ้งก็จะมา ไป เขาก็ไปได้ บทจริง ๆ ในเรื่องคือตัวนางเอกต้องเป็นลูกครึ่ง แล้วเป็นนางแบบ อืม ใช่ อ๋อเป็นลูกครึ่งด้วย

พ่อเป็นคนไทยทำไมหน้าเหมือนนี้ก็แบบว่ามีความกดดันแล้วก็ติดเหล้า
ใช่ต้องกินเหล้าเป็นอะไรเมาอะไรอย่างนี้
ก่อนนี้ก็เจนนี่เล่นเป็นน้องสาวที่แจ้งเกิดเลยไง
ใช่ไหมตอนที่พี่ดาทำตอนนั้นเจนี่ยังอยู่บดินเลยมั้งมาเล่นเป็นน้องสาว
ใช่ค่ะนี่มีคนตอบอยู่ใช่ค่ะ ใช่โอ้โหมีแฟน